ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับ
หลังจากที่มีเหตุการณ์รถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ
เป็นรถไฟฟ้าเจ้าของเนี่ยซื้อป้ายแดงมานะครับ
ไม่ถึงสัปดาห์ไปจอดชาร์จอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งที่อุดรธานี
อยู่ดีไฟก็ลุกไหม้ขึ้นมาที่ห้องเครื่องนะครับ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่มาฉีดโฟมเพื่อ
ดับไฟนะครับรถเก๋ง บี วาย ดี นะครับ
เป็นรถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทาง
เจ้าของค่ายนี่เขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะอ่า
สารเคมีโฟมดับไฟนะครับป้ายแดงนะฮะ
จอดชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่หน้าห้างแห่ง๑
ริมถนนนิตโยในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
หลังจากที่ดับเพลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมา นี่ตอนที่ฉีดเข้าไปนะฮะพอ
เปิดขึ้นมาเนี่ยพบว่าแผ่นฉนวนกันความร้อน
ฝากระโปรงของรถเนี่ยมันไหม้เสียหายนะครับ
นี่ตรงนี้นะฮะไหม้มาถึงตรงนี้เลยนะครับ
แล้วก็ต้องถอดคั่วแบตเตอรี่ออกก่อน
ก่อนจะฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิงอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ให้มันปะทุขึ้นมาอีกนะฮะ
เจ้าของรถนะครับเป็นผู้ชายนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
บอกว่านี่ท่าทางตกใจอยู่เลยนะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขับรถเก๋งมากับครอบครัว
ก็มาจอดชาร์จนะครับเพราะว่าแบตรถตอนนั้นเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็นั่งรออยู่ในรถอันนี้ไม่ได้ทิ้งรถนะฮะโชคดีมากนะครับ
นั่งรออยู่ในรถนะครับอยู่คนเดียวครอบครัวลงไปซื้อของในห้าง
ชาร์จไฟไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ๆมีควันออกมาจากฝากระโปรงหน้ารถ
ก็เลยรีบไปบอกเจ้าหน้าที่ของห้างให้ช่วยเอาถังดับเพลิงเนี่ยมาฉีดให้หน่อยนะครับ
แล้วก็โทรแจ้งดับเพลิงให้มาระงับเหตุ
รถคันนี้เพิ่งซื้อมาได้สัปดาห์กว่าราคาประมาณหนึ่งล้านกว่าบาท
ปกติจะชาร์จแบตที่บ้านหรือไม่ก็ตามจุดชาร์จที่ไม่ให้บริการตามทั่วไปนะครับ
พอมาเกิดเหตุครั้งนี้เนี่ยเจ้าของรถบอกตกใจมากนะครับ
โชคดีมีประกันนะแต่ก็ตกใจนั่นแหละมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้แค่ระงับเหตุนะ
สาเหตุอย่างละเอียดก็ต้องรอให้เขาตรวจสอบนั่นแหละ
เนี่ยยังป้ายแดงอยู่เลยเนาะสัปดาห์เดียวอะ
อ่าเดี๋ยวต้องฟังทางค่ายเขานะแต่ว่าเราถามอาจารย์ออสก่อนนะครับ
อาจารย์ออสอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะครับจากทางมเกษตรนะฮะ
ภาควิชาเคมีนะครับนี่อาจารย์ออสบอกว่า
ถ้าเกิดจะวิเคราะห์ดูเนี่ยการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะ
มันอาจจะเป็นเรื่องของ ขั้วแบตนะฮะแล้วก็มีการลัดวงจรแล้วก็ติดไฟ
แล้วก็เกิดการปะทุระเบิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
การทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นปฏิกิริยาทางเคมีนะ
เขาเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้าเคมีนะซึ่งข้างในเนี่ยจะมีของเหลว
แล้วก็จะมีการอัดประจุเข้าไปเพื่อไปเก็บในนั้นนะครับ
ถ้าเกิดรัดวงจรนะครับมันก็จะเกิดความร้อนเกิดขึ้น
ความร้อนที่เกิดขึ้นเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการเกิดเพลิงไหม้

แต่ว่าต้นเหตุสาเหตุจริงเกิดจากอะไรตอนนี้
ค่ายรถเขานำรถไปตรวจสอบแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าห้างที่อุดรธานีนะครับ
ได้โพสต์ภาพนี่นะฮะทางทีมวิศวกรของค่ายรถเนี่ย
รื้อด้านหน้ารถคันเกิดเหตุ
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
พร้อมกับมีนี่ฮะแถลงชี้แจงนะครับ
และส่งทีมวิศวกรไปตรวจสอบทันที
ซึ่งอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจสอบจากวิศวกร
โดยจะต้องทำการถอดชิ้นส่วนและทำการตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อที่จะสามารถระบุถึงสาเหตุที่แท้จริงได้
โดยจะไม่บิดเบือนข้อมูลเพื่อหวังผลทางการค้า
หากเกิดจากความผิดปกติของตัวรถจริง
ก็พร้อมน้อมรับความผิดและจะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไป